เอาเปรียบนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนจีนที่มาตอนนี้

อ่าเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นภาพวินาทีที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย
นับเงินแล้วก็ยื่นให้กับพ่อค้าแม่ขาย

จ่ายเป็นค่าของไหว้ให้แม่ค้า
แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าราคาชุดของไหว้

สนุนราคาอยู่ที่ร้อยหยวนครับพี่มิ้วคุณผู้ชม

ตอนนี้เทียบเรทที่ประมาณห้าบาทก็แล้วกัน
ตีออกมาก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะฮะ

นักท่องเที่ยวไปไหว้กันสองคนก็รวมจ่าย หนึ่งหมื่น ครับ
และเหมือนกับว่ามีแม่ค้ายกนิ้วโป้งให้
เหมือนแบบโอ้เยี่ยมชื่นชม
เหตุการณ์นี้ข้อมูลบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก มกราคมครับ
นอกจากนี้เนี่ยกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ

ก็ไปทำบุญทำทานปล่อยนกด้วยครับเนี่ยฮะ

แล้วก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมาก

ถ้าหากว่าเราลองมาจำแนกรายจ่ายของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
อะแบ่งเป็นชุดไหว้ combo set เลยชุดใหญ่ฮะ ค่ะ
พร้อมกับปล่อยนกเนี่ยรวมแล้วประมาณ ห้าพัน บาท
นางรำรำสองนาทีสองร้อยห้าสิบบาท
นักท่องเที่ยวไปกันสองคนก็จ่าย หนึ่งหมื่น กับอีก สองร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมครับ
ทีนี้ราคาแต่ละร้านก็จะไม่เท่ากันอีก
ขึ้นอยู่กับการคุยการดีลและต่อรองใช่ไหมฮะ

ถ้าหากว่าจะต้องจ่ายซื้อดอกไม้ปล่อยนกสี่ตัวบวกนางรำด้วยเนี่ย
ก็น่าจะตกที่ราคาเฉลี่ยสัก สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
สมมุติว่า หนึ่ง วัน มีคนจีนมาซื้อมาไหว้มาสักการะประมาณ ห้า คน
ก็รวมจ่าย สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะครับ
และถ้าหากว่าพ่อค้าหรือแม่ค้าเขาขายแบบนี้ได้ทั้งเดือนอะสามสิบวัน
น่าจะมีรายได้เฉลี่ยในเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหรือเปล่า

คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากอุ้ยจริงไหมเนี่ย
บางคนบอกเคยไปนะก็เจอขายแพงเหมือนกันแต่ไม่น่าจะถึงหลักหมื่นบางคนบอกโอ้เนี่ยเจอเลยหลักหมื่นก็มีเหมือนกันเอายังไงล่ะเนี่ย นอกจากนี้ครับเราได้ข้อมูลจากไกด์นำเที่ยวคนหนึ่งออกมาเปิดเผยบอกว่าถ้าวันไหนที่นัก
หรือว่าวันนั้นมีดอกไม้มาแล้วเป็นดอกไม้ที่ดูสด ราคาจะขยับแพงขึ้นอีกนะครับเนี่ยอุ๊ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ หรือถ้าหากว่านักท่องเที่ยวบางคนเขามาไหว้เอง โดยที่ไม่ได้ผ่านกรุ๊ปทัวร์
บริษัททัวร์ราคาที่คิดคำนวณออกมาก็จะคิดมาอีกแบบนึง

ดังนั้นถ้าเกิดว่าเทียบข้อมูลต่างที่รวบรวมมาแล้วมีการแชร์กันเนี่ย
เป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมลองช่วยกันคิดหน่อย
ว่าถ้าหากขายได้ในราคาต่อคน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วขายแบบนี้ได้เนี่ยนะฮะ
ทั้งเดือนเลยเนี่ยสมมุติวันหนึ่งมีมาห้าคนเนี่ยจะ
แสนกว่าบาทเลยนะรายได้เนี่ยเยอะมากนะครับ
มันก็เกิดคำถามไงคะว่าเอ๊ะแล้วราคาแบบนี้เนี่ย
นั่งอ่านอยู่ว่าแล้วราคามันต่างกันไหม
ถ้าเป็นคนไทยกับเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
หรือคุณผู้ชมบอกว่าควรจะติดป้ายบอกราคาเลยไหม
ให้เป็นราคากลางเป็นมาตรฐานไปเลย
ว่าชุดไหว้เนี่ยชุดหนึ่งกี่บาทจะได้รู้แบบ
รู้ชัดแปะราคาไว้เลยอะไรแบบนี้

คือนางรำเนี่ยเขามีติดป้ายบอกค่ะ
ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่จะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ครับ
แต่ว่าเรื่องของเครื่องไหว้ตอนนั้นตอนพี่มิ้วไป
คนยังน้อยนักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเดินทางเข้ามา
ใช่มันคนละช่วงเวลากันแต่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาปรับราคาอะไรหรือเปล่า
ผมเคยไปนานมากแล้วถ้าเกิดว่าข้างนอกเนี่ยจะขายอีกราคาหนึ่ง
ถ้าบริเวณศาลข้างในก็จะอีกราคาหนึ่ง
ถูกแพงก็ลองไปคุยลองไปตรวจสอบกัน
ระหว่างนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ครับไทยรัฐทีวีไปสำรวจร้านขายดอกไม้
แล้วก็ชุดบูชาที่เห็นอยู่ในคลิปก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะ
ขายอยู่นอกรั้วสารพระพรมแม่ค้าบอกว่า
เมื่อช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวคนจีนมาประมาณสักสิบคน
ก็มาถามราคาดอกไม้ชุดบูชาสการะองค์พระพรม
แล้วมีไกด์คนไทยแนะนำก็อธิบายไปบอกว่า
มีดอกไม้แล้วก็ชุดบูชาจัดเป็นชุดเลยมีหลายราคาให้เลือก
นักท่องเที่ยวตัดสินใจได้เลยคุณจะซื้อชุดไหน
ชุดบูชาราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท สอง ชุด อันนี้ก็มีให้
ชุดละ เก้าร้อย บาทก็มีให้ ชุดละ หกร้อย บาทเราก็มีให้
นอกจากนี้แม่ค้าบอกครับมีนักท่องเที่ยวสี่คน
จำนวนนั้นแหละที่เขามากันประมาณสักสิบคนเนี่ย
ซื้อนกเขาจากร้านข้างซื้อกันคนละสี่ตัว
ราคาตัวละห้าร้อยบาทนะฮะ รวมเงินแล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
จ่ายค่าดอกไม้เครื่องบูชาและนกเขาเป็นเงินทั้งสิ้น
บาท ทีนี้แม่ค้าบอกช่วงระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าใช่นักท่องเที่ยวหรือเปล่า
ถ่ายคลิปเอาไว้รู้อีกทีอ้าวโอ้โหคลิปนี้สะพัดเลยในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วคนก็เข้าใจผิดหาว่าแม่ค้าเอาเปรียบนักท่องเที่ยว
เสียชื่อเสียงนะแบบนี้แม่ค้าเขายืนยันนะครับ
ตัวแทนที่เราไปคุยด้วยบอกว่า สามสิบ กว่าปีที่ขายของมา
ย้ำชัดเลยพี่มิ้วคุณผู้ชมไม่เคยเอาเปรียบนักท่องเที่ยวครับ
แม่ค้าสักคำไหมว่าลูกค้าเต็มใจไหม
ว่าราคาเท่านี้เราไม่ได้ไปขู่บังคับเขา
หาว่าไหว้ธรรมดาแก้บนลูกค้าบอกแก้บน

เอาชุดไหน แต่เราขายแพงไหมคะ

เลย หนูขายที่นี่มา สามสิบ กว่าปี ถ้าขายราคานี้ อ้าว
แม่ค้ายืนยันครับคนนี้บอกว่าราคามาตรฐานไม่แพง

ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยว่าแพงไหมราคานี้
อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวครับ
ซึ่งสวมอีกหมวกเป็นโฆษกกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พลตำรวจตรีอภิชาติสุริบุญญานะครับบอกว่า
ที่ผ่านมาก็กำชับผู้ค้าผู้ขายเนี่ยอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยว
และชี้แจงราคาดอกไม้เครื่องบูชากับนักท่องเที่ยวทุกครั้ง
ยังไม่เคยมีใครร้องเรียนนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของ ราคาที่ ขาย แพงเกินไป ประมาณ หนึ่ง พันนะ ชุดหนึ่งพัน บ้างพัน สองบ้างนะ

แล้วเจอปัญหาแล้วร้องเรียนมาเนี่ยที่ผ่านมายังไม่เจอนะ
ทีนี้ราคาของที่ขายนอกรั้วของสารพระพรมกับในรั้วสารพระพรม
ราคาจะต่างกันอันนี้โคศกกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว

สารวัตรปราบรามสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีครับ
พันตำรวจโท ธานวิทย์เกตจรัสนะครับ
บอกว่าตำรวจท่องเที่ยวนำกำลังไปตรวจสอบ
บริเวณสารพระพรมสี่แยกราชประสงค์เนี่ย
ไม่พบว่ามีราคาสูงหลักหมื่นบาท
ส่วนบริเวณด้านนอกศาลก็มีการบอกให้แม่ค้า

ราคาจัดชุดไหว้ขอพรพระพรมสูงสุดคือ หนึ่งพันสองร้อย บาท
สำหรับแผงขายพวงมาลัยรอบสารพระพรมที่ตั้งอยู่ทางเท้า
ตำรวจชี้แจงว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของ

ก็ต้องดูว่าเป็นพื้นที่อนุโลมให้ตั้งขายได้หรือเปล่า

เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยมากที่สุด

ค่ะคุณผู้ชมบอกว่ายังไม่มีใครร้องเรียนไป
เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาอาจจะไม่รู้ราคามาตรฐาน

และหลายท่านก็แนะนำค่อนข้างจะตรงกันว่า
ติดป้ายราคาบอกไว้ให้ชัดเจน
อันนี้น่าจะชัวร์ที่สุด อืม อ้าวคุณผู้ชมคะที่บุรี ใช่ครับ เนี่ย